ตอนเด็กเคยแอบหลับหรือเปล่าเด็กชายสืบสกุล
ไม่ได้แอบหลับครับผมหลับตรงเลยฮะ

คุณครูเขาเห็นนักเรียนที่แอบหลับในห้องเรียน
แล้วคุณครูเขาใช้วิธีการแบบไหนรู้ไหม

เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคุณครูคนนี้เนี่ยเขาทำยังไงนะคะ อานิจจังวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโล
โควินัสสะ มาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวัฒนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวะตันติอายุวันโน สุขัง
พะลัง ไม่เอาแล้วไม่รู้ต้องมาสาธุวันนี้ฮะ

คือจบไปหนึ่งบทแล้วยังไม่ตื่นเลยคุณผู้ชม

มาอีกทีนึงอ้าวมีเด็กนักเรียนชายแอบหลับอยู่

ทีแรกเพื่อนก็คิดว่าจะเอาไม้เรียวมาขวดก้น ว่าจะมาตี

แล้วก็ถือเนี่ยค่ะสวดแล้วมีจับหัวเด็กด้วยนะ
แล้วเพื่อนก็ถ่ายคลิปคุณผู้ชมคิดดูสิ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องคนนี้เขาได้เห็นคลิปตัวเองลงในโลกโซเชียลแล้วหรือยัง
แต่ที่เราขำแล้วเพื่อนขำคือว่า
โอ้โหครูก็มาสวดตั้งใกล้ขนาดนี้

หลับลึกจริงค่ะเข้าเฝ้าพระอินทร์ฝันอยู่ตอนนี้